มาดูเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของแก๊งฆ่าหันศพนะฮะ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็มีนางสาวเปรี้ยวนะฮะเอิญแจ้แล้วก็เบนส์

น้องแอ๋มวริสรากลิ่นจุ้ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
นะครับแล้วตอนที่จับได้ท่านยังจำได้ไหม
ตอนที่ไปควบคุมตัวได้ที่ด่านชายแดนที่ทางภาคเหนือ
แล้วเจ้าหน้าที่คุมตัวมาอยู่ในพื้นที่ของการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะ

ค่ะเหมือนกับไปดูแลผู้ต้องหาเป็นอย่างดี
มีขนมขนมอาหารการกินให้พอกหน้ามาร์คหน้า
เนี่ยตำรวจบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งในหลักของจิตวิทยา

แล้วก็ให้ข้อมูลถึงพฤติการคดีอะไรพวกนี้
กลุ่มนี้ก็เลยได้รับการตั้งฉายาว่าเป็นแก๊งสวยประหาร
อ่านะฮะเอ๊ะ

ทำไมให้สิทธิพิเศษเกินไปหรือเปล่า

ดำเนินคดีนะฮะทำผงทำแผนส่งฟ้องนะครับ

อยู่ในการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดขอนแก่น

เพราะเหตุการณ์ฆ่าหันศพเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ได้รับการประกันตัวไปคนหนึ่งก็คือเบ้น

แต่ว่าเขาไปได้โทรศัพท์ของผู้ตายไปอยู่ในมือเขา

เลยถูกข้อหารับของโจรและได้รับการประกันตัว
แต่ล่าสุดมันมีภาพและข้อความ
เป็นภาพการสนทนาทางข้อความของหนึ่งในจำเลยในคดีนี้

ที่พิมพ์แชทพูดคุยกับบุคคลภายนอก

ไม่รังเกียจฆาตกรก็ขอขอบคุณนะ

มีคนที่ถ่ายเซลฟี่ให้เนี่ย

เป็นคนถ่ายให้แบบนี้นะครับก็ปรากฏว่าพอภาพหลุดออกมาเนี่ย

ไปใช้สถานที่ที่เรือนจำขอนแก่น
ระหว่างถูกนำตัวมาดำเนินคดีหรือเปล่า

ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าละเมิดอำนาจพื้นที่ของศาลด้วยนะ

ระเบียบของศาลเขาไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด

ระหว่างที่อยู่ในห้องพิจารณาคดี

ก็เป็นผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำ

เรือนจำยังไงก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ก็ทางนายวิราชัยเพชรรัฐนะครับ

วันนี้ต้องเดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ถึงแดนควบคุมผู้ต้องขังหญิงนะครับ
ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงก่อนจะเปิดเผยว่า
ก็ไปสอบถามกับผู้ต้องขัง

ก็คือเปรี้ยวเอิญและแจ้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
ทั้งสามบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานแล้ว
จำไม่ได้ว่าตั้งแต่วันเดือนปีที่เท่าไหร่
ไม่ใช่การขึ้นสารครั้งล่าสุดอย่างแน่นอน

อยู่ที่หน้าบันลังห้องพิจารณาคดีของศาลจังหวัดขอนแก่นจริง
ส่วนคนถ่ายก็คือเบ้นเป็นคนถ่ายภาพนี้

ทางพบเรือนจำขอนแก่นบอกว่า
ยืนยันว่าเป็นแชทเก่านะครับเมื่อปีที่แล้ว
แต่ยังไม่ขอพูดอะไรมากขอตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ส่วนสื่อที่เอาภาพไปลงเอาข้อความไปลงแล้วไปลงข้อความบิดเบือนเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรด้วยนะครับ
ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมคะเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
นายสารวุฒิเบนจกุลบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
เป็นช่วงที่มีการเบิกตัวจำเลยขึ้นห้องพิจารณาคดี
ก่อนที่ผู้พิพากษาจะออกนั่งบันลังสืบพยาน
คาดว่าคนที่ถ่ายและส่งต่อน่าจะเป็นหนึ่งในจำเลยที่ได้รับการประกันตัวออกไป

หรืออาจจะเป็นนายประกันที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีแล้วก็พกโทรศัพท์เข้าไปด้วย
ก่อนจะมีการเข้าห้องพิจารณาคดีเจ้าหน้าที่เขาเตือนแล้วนะคะ
ว่าไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือต้องปิดเครื่อง
คาดว่าน่าจะเป็นการลักลอบใช้
ตอนนี้แจ้งอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ ศาลจังหวัดขอนแก่น
ให้ตรวจสอบค่ะว่าเข้าข่ายความผิดอะไรบ้าง ครับ
ส่วนจะมีการไต่สวนเรื่องละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า
ต้องรอดูวันทำงานต่อไป

ทางศาลจังหวัดขอนแก่นกำลังดูอยู่
ดูว่าจะดูกล้องวงจรปิดได้ไหมในวันนั้นน่ะเนี่ยค่ะ

ใช่สารจังหวัดขอนแก่นนัดฟังคำพิพากษาเดือนมิถุนายน
ใช่ค่ะเพราะว่าการละเมิดอำนาจศาลแบบนี้เนี่ยมันมีบทลงโทษหลายอย่างนะคะ

จำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยค่ะ